ข่าวที่เจ้าดำถูกกระทำชำราวเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้สังคมเราตื่นตัวกันมากขึ้น
เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
ซึ่งจากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปสืบค้นข้อมูลดูข่าวย้อนหลัง

ก็พบว่ามีกรณีที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้ว
หลายกรณีไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เกิดคดีพิสดารที่โรงหนังเฉลิมเขตกรุงเทพมหานคร
เมื่อชาวบ้านพบเห็นชายคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมลักลอบเข้าไปที่ด้านหลังโรงหนัง
และทุกครั้งจะมีเจ้าแดงสุนัขเล่ร่อนเดินตามเข้าไปทุกคืน
จนกระทั่งมีคนพบเห็นฉากกามวิตถาร
ระหว่างมนุษย์กับสุนัขในที่สาธารณะ
และคดีแดงเฉลิมเขตก็ทำให้สังคมไทย
ได้รับรู้ถึงพฤติกรรมสุดแสนพิษดาร
ซึ่งหลายปีต่อมาก็มีข่าวในลักษณะเดียวกันนี้

จับสุนัขเพศเมียเข้าไปกระทำชำเราในป่ารกร้าง
ก่อนมีคนไปพบและถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ชายคนนี้สารภาพอย่างไม่ละอายว่า
เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วถึงสามครั้ง

ได้ยินเสียงสุนัขร้องลั่นบริเวณวัด
จึงเข้าไปตรวจสอบก่อนที่จะพบสุนัขท้องแก่

ที่เกิดเหตุยังพบพระสงฆ์นอนหมดสติ
อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าที่ท่อนล่าง

ที่คาดว่าจะถูกใช้เป็นสารหล่อลื่นวางอยู่ด้วย

น่าจะมีอาการเลือดข้างในสมอง
หลังจากประกอบกามกิจกับสุนัข

ถูกตำรวจควบคุมตัวมาที่โรงพัก

จึงลงมือจะทำชำราวสุนัขไม่สำเร็จ

คนขับสามล้อถีบถูกเปรียบเทียบปรับเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท
และเสียค่าทำขวัญให้กับเจ้าของเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น
ถัดมาวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพัน

ขณะเสพสังวาสกับเจ้าน้ำตาล

โดยเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ก่อนที่จะหลบหนีแรงต้านจากชาวบ้านไปในที่สุด
ขณะที่การมีเพศสัมพันธ์ของมนุษย์กับสุนัข
อาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการวิตถารที่เกิดขึ้น

สังคมไทยได้พบกับภาพพฤติกรรม
การร่วมเพศระหว่างคนกับวัว
คนกับหมู หรือแม้กระทั่งคนกับไก่
ซึ่งทั้งหมดถูกจัดอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีโรคทางจิต

และสังคมไทยจะหาทางออกจากปัญหานี้อย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน